วันนี้ดิฉันมีคำตอบสำหรับคำถามที่ถามกันมาเยอะเหลือเกินค่ะ
ว่าสิ้นเดือนนี้ประเทศไทยของเราจะมีพายุพัดเข้าอีกหรือเปล่า
คำตอบคือไม่มีนะคะแต่เราต้องมารอดูกันค่ะว่า
เดือนหน้าก่อหมดฤดูฝนประเทศไทยของเราจะมีพายุเข้ามาอีกหรือไม่ค่ะ
ซึ่งฝนที่เข้ามาตกในประเทศไทยช่วงนี้นะคะ
เกิดจากมรสุมฝนประจำฤดูที่พัดปกคลุมประเทศค่ะคุณผู้ชม
ปกติแล้วนะคะในแต่ละปีพายุหมุนเข็ดร้อนนะคะ
จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนพฤศจิกายนค่ะ

มีวองฟงนูรีซิลากูฮากูปิด ชังมีแม่ขลาฮิโกสบาวีไมสักไหเฉินนะคะ
โนอึนคอฟินคูจิระค่ะ
ซึ่งสองลูกนี้นะคะก็คือโนอึนนะคะกับซินลากูหลายคนจำกันได้นะคะ
พัดเข้าถล่มประเทศไทยเมื่อไม่นานมานี้ค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งหลังจากนี้ประเทศไทยของเรายังคงมีฝนปล่อยทุกวันยังไม่เห็นแสงแดด
จะไปไหนมาไหนอย่าลืมคำนวณเวลากันด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะแต่ที่ทวีปยุโรปได้เข้าสู่ฤดูใบไม้ล่วงอย่างเป็นทางการนะคะ
หลังจากที่ผ่านวันศาสตร์วิศวรรษไปที่เรียบร้อยแล้ว
ขณะที่ประเทศจีนและญี่ปุ่นก็เข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงเช่นเดียวกันค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวันนี้ สวัสดีค่ะ